แต่ว่าข่าวแรกขอส่งกำลังใจหนักเยอะใหญ่
ใหญ่ให้กับครูชนละทีทานทองกันหน่อยดีกว่านะศิลปินแห่งชาติแล้วก็นักร้องนักแต่งเพลง
ยอดเยี่ยมตอนนี้ครูชนละทีสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะคะแต่บอกเลยว่านี่ขนาดนอนป่วย

ครูชนละทีติดตามบันเทิงไทยรัฐอยู่ตลอด

คือเมื่อวานนี้ค่ะหลังจากที่ครูปุ้มศาสิวิมลนะคะ
ได้โพสต์ภาพสามีนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ปุ้มเขียนแคปชั่นบอกว่าวันนี้ตื่นเช้ามาป่วยต่อเข้าโรงพยาบาล
ขอกำลังใจให้ครูชนละทีหน่อยค่ะ
อ้อมอกอ้อมใจผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา
โทรศัพท์ไปสอบถามครูปุ้มทันทีค่ะ
ครูปุ้มบอกว่าช่วงเช้าเมื่อวานนี้ครูชนละทีมีอาการเหนื่อยหอบแล้วก็ไอค่ะ
เลยรีบพาตัวมาส่งโรงพยาบาลทันที
ซึ่งแพทย์ทำการตรวจพบว่าครูชนมีอาการน้ำท่วมปอด
ก็เลยให้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อนค่ะ
ซึ่งตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะคะ
แต่ว่าครูชนละทียังคงต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลต่ออีกหลายวันก่อนนะคะ
แล้วพร้อมกันนี้ค่ะคุณผู้ชมครูปุ้มก็ยังได้ทำการอัดคลิปครูชนละที
พูดขอบคุณแฟนเพลงรายการบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
ส่งกำลังใจมาให้อีกนั่นเองค่ะ
ขอบคุณครับไทยรัฐทีวีครับ และแฟนเพลงทั่วประเทศครับ
ขอบคุณที่เป็นห่วงชลธีธารทอง อาการน้ำท่วมปอด
ก็ ดีขึ้นเรื่อยครับ อืม
ตอนนี้ดีขึ้นเรื่อยแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้ครูจริงค่ะ
และเมื่อวานนี้ค่ะทางสมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
ก็ได้เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจแล้วก็มอบเงินค่ารักษาพยาบาลส่วนหนึ่ง
ให้กับครูชนละทีอีกด้วยค่ะโดยตอนนี้นะคะครูชนละทีนอนพักรักษาตัว
อยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้าห้องเลขที่สามเจ็ดศูนย์สามค่ะ
ห้องเลขที่สามเจ็ดศูนย์สามนะที่ย้ำเนี่ยไม่ใช่อะไรคุณผู้ชมเผื่อลูกศิษย์ลูกหา
หรือใครอยากจะเดินทางไปเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจคุณครูชนละทีถึงที่นั่นเองนะคะ
เราสามคนแล้วก็ทีมงานรายการบันเทิงไทยรัฐส่งกำลังใจให้ครูชนละทีหายป่วยไวๆนะคะ
แต่ดิฉันเชื่อว่าเดี๋ยวอีกแป๊บก็ได้ออกจากโรงพยาบาลเพราะว่าอะไร

นี้นะคะแล้วก็ขอบพระคุณครูทั้งสองด้วยที่แบบคอยติดตามบันเทิงไทยรัฐตลอดเลยนะคะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ